เอาล่ะส่วนในช่วงนี้นะแน่นอน
วันสงกรานเราก็มีเรื่องสนุกสนานนำมาฝากคุณผู้ชม
เหมือนเช่นเคยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของตลอดข่าวขำ นี่วอร์มขากันไกล
ขำขนาดไหนถามใจคุณผู้ชมดูเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆมาแล้วจ้า
วันนี้จะพาไปหัวเราะกันให้ท้องแข็ง
กับคลิปยั่วกระตุ้นต่อมขำ
ที่ไม่ว่าใครได้เห็นเป็นต้องอดยิ้มกันไม่ได้แน่ๆ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
มากันที่คลิปแรกกับลีลายี่ยวนสุดกวนใจ
กับการเชียร์มวยของคุณพี่คนนี้
ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยอินจัดประหลัดบอก
แต่ถ้ากลัวโดนหลอกแล้วก็
อ้าวคุณพี่ครับ
จัดไป ยกที่หนึ่งเริ่มได้
ศอกขวาจับล็อกคอแล้วยังไงยังไง
แทงว้ายมันจะอะไรขนาดนั้นล่ะครับคุณพี่
ไม่คิดจะเกรงใจนักมวยบนเวทีสักหน่อยล่ะครับ
อ้า แล้วจังหวะนี้ยังไงยังไง
เออเออระฆังนะยังไม่สั่นก็อย่าเพิ่งหยุดลุยกันต่อครับ
ครับเออเอออย่างนั้นล่ะครับคุณพี่แทงแทง
ดูท่างานนี้มวยคู่เอกน่าจะต้องย้ายลงมาต่อยกันข้างล่าง
แล้วให้คุณพี่เนี่ยเขาขึ้นไปเชียร์ข้างบนเวทีแทนแล้วล่ะครับ
เห็นแล้วเนี่ยจะถนัดไม้ถนัดมือคุณพี่เขามากกว่านะ
เสร็จงานนี้ดูท่าคุณพี่น่าจะต้องพักกันยาวๆล่ะครับ
เพราะน่าจะเหนื่อยกว่านักมวยซะอีกนะเนี่ย

มาต่อกันที่คลิปสังเวียนเดือด
ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยจะแพ้ไม่ได้

อ้าว นักชกของเราขึ้นเวทีมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์กันสักหน่อย
น้องเขาเนี่ยมาในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท
น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์
สถิติชกทั้งหมดศูนย์แมตช์
เพราะเป็นนักชกหน้าใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องแกะบับเบิ้ลเลยทีเดียว
ซ้อมกันแค่หนึ่งวันก่อนแข่ง
เพราะว่ามัวแต่ไปปาร์ตี้หมูกระทะกับเพื่อนอยู่
อ้าวเหมือนนักมวยของเราเนี่ยจะพร้อมแล้วนะครับ
กรรมการขอเช็คความเรียบร้อยสักแป๊บหนึ่ง
อ้าวแล้วถลกแขนเสื้อขึ้นมาทำไมล่ะครับน้อง

ว้ายนั่นมันเข็มนี่ครับ
อ้าวคุณน้อง จะมาฉีดวัคซีนกันก็ไม่บอก
ไอเราเนี่ยก็นึกว่าจะขึ้นมาชกมวย
เป็นยังไงบ้างครับ
คุณหมออย่าฉีดแรงนะเห็นแล้วเนี่ยมันเสียว
แต่ดูจากสีหน้าของน้องเขาแล้วเนี่ย

เสร็จงานนี้แล้วเนี่ยถ้าจะไปกินหมูกระทะอีก
ก็อย่าลืมชวนพี่ด้วยนะครับพี่หิว
มาถึงคลิปส่งท้ายของวันนี้กันแล้ว
กับคลิปพี่ทหารหารหาร
ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ต่างจากน้องคนเมื่อกี้นี้เท่าไหร่
เพราะว่ามาฉีดยาเหมือนกัน
แต่งานนี้ดูท่าจะไม่ง่ายเหมือนกันนะสิครับ
แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับคุณหมอ
ว้ายพี่หานครับไงเป็นอย่างนั้นล่ะครับคุณพี่
เอามือปาดน้ำตาอย่างนี้เนี่ยเห็นแล้วผมใจคอไม่ค่อยดีเลย
คุณหมอครับคุณหมอค่อยๆฉีดสิครับคุณพี่ทหารเนี่ย
เขาเจ็บปวดรวดร้าวไปหมดทั้งตัวแล้ว
ถึงใครจะไม่เข้าใจพี่แต่ผมน่ะเข้าใจนะครับ
ใครที่กลัวเข็มน่ะก็กลัวไป เพราะว่าผมเนี่ยก็กลัวเหมือน

จ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
เป็นไง

กันไปตลอดข่าวขำก็จะมีสิ่งดีมานำเสนอคุณผู้ชม
แบบนี้วันหยุดอยู่บ้านจะได้นอนหาให้ขากันไกลค้างกันไปเลย
สนุกสนานเฮฮานะครับคุณผู้ชมครับ